คุณผู้ชมตามเรื่องนี้กันนิดนึง

ถูกกลุ่มนักเรียนอาชีวะหลายสิบคนล่อลวงให้ไปที่บ้าน
จำได้ใช่ไหมคะก็ยังเป็นข่าวสดร้อน
บังคับให้อมอวัยวะเพศ

เอาไฟแช็คลนอวัยวะเพศลนขนที่อวัยวะเพศ

แต่คุณผู้ชมคะ มีผู้เสียหายรายใหม่ ออกมาบอกว่าถูกแก๊งเดียวกันแก๊งเนี้ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มเดียวกันแก๊งเนี้ยอ่า
ทำร้ายร่างกายเขาเห็นแผลเขาใช่ไหมคะ อ่า
นี้มันเกิดจากกลุ่มผู้ก่อเหตุเผาหัวเข็มขัดให้ร้อนพี่อุ๋ย
แล้วไปจี้นาบที่ตัวนี่
แก๊งบ้านทรงไทยที่บ้านทรงไทยนั่นเหรอ ที่ที่พ่อของเด็กในแก๊งเขาบอก แก๊งเดียวกันเลย
นั่งสมาธิกัน ที่บ้าน เนี่ยผู้เสียหายอีกคนค่ะ ลูกมานั่งสมาธิกันนะนะ
ดูแผลเขาสิคะ ในดริ้งอายุยี่สิบ โอ้โห
ถูกกลุ่มเด็กช่างกลย่านมีนบุรีมาดักอุ้ม
รุมทำร้ายร่างกายเอาไฟเผาหัวเข็มขัดที่มีตราสัญลักษณ์ของสถาบัน
แล้วจี้อกจนเป็นแผลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสามพฤศจิกายน
แต่ดริ้งบอกผมไม่กล้าแจ้งความ สิบสามพฤศจิกายน
ดริ้งเห็นข่าวไงคะ ข่าวว่าอ้าว ครับ
ไอ้กลุ่มนี้เลยกลุ่มเดียวกันเลย
ที่ไปทำร้ายเยาวชนชายสามคนที่บ้านทรงไทย
เลยตัดสินใจพาลูกชายแจ้งความ

แล้วก็ร้องเรียนผ่านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

วันนี้ทนายรณรงค์พาในดริ้ง
มาติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอบางชัน

ทุ่มครึ่งสามพฤศจิกายนขี่รถไปทำธุระกับเพื่อนแถวรามคำแหง
เจอกลุ่มวัยรุ่นสิบห้าคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ
บังคับให้ซ้อนท้ายไปเอาปืนจี้ค่ะ
แล้วไปที่ไหนไปซอยเสรีไทยห้าสิบสอง
ลงมือทำร้ายเอาหัวเข็มขัดของสถาบันเนี่ยค่ะ
ลนไฟใช้ไฟแช็กนะคะลนจนร้อน
จี้อก แล้วประกาศว่าเรียนที่ช่างกลย่านมีนบุรี
เขาก็ถามมึงเรียนที่นี่ใช่ไหมเขารุมกระทืบแล้ว
พอกระทืบเสร็จเหมือนเขา
เหมือนยังไม่พอใจครับเขาก็เลยเอาหัวเข็มขัดนะครับ
เอามาลนไฟแล้วก็มาจี้ที่หน้าอกผมครับ
ก็ตกใจครับพี่เพราะทำอะไรเขาก็แบบ
เหมือนเอาปืนให้เราเห็นตลอดว่าเขามีปืนนะครับ

เพราะว่ามันก็มืดอะไฟไม่ค่อยมีครับ

ทีนี้ในส่วนเด็กนักเรียนช่างกลย่านมินบุรีสิบเจ็ดคน
ที่ไปทำร้ายเยาวชนชายสามคนที่เราเล่าไปนะคะ
ว่าบังคับให้อมอวัยวะเพศเอาปืนจี่หัว
เอาไฟแช็คลนอวัยวะเพศเนี่ยค่ะ

ในสิบเจ็ดช่างกลที่อุ้มบังคับให้อมอวัยวะเพศเป็นทหาร
มีอะไรต้องอึ้งกว่านี้อีกไหม
เรื่องนี้ผู้กำกับการสอนอหัวหมากบอกว่า
กรณีที่หนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นทหารเนี่ยเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะ
อาจจะเป็นทหารเกณฑ์นะเพราะว่าดูจากช่วงอายุ
ส่วนข้อหาครอบครองอาวุธอ้างยี่ซ่องโจร
ปล่อยคลิปอนาจารย์อันเนี้ยเดี๋ยวใช้เวลาตรวจสอบนิดนึง
ถ้าคนไหนมีส่วนร่วมเพิ่มถูกแจ้งข้อหาเพิ่มแน่ๆ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครมาติดต่อขอมอบตัวเพิ่มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงที่เป็นคนใช้ไฟแชค
ลนอวัยวะเพศลนขนอวัยวะเพศของผู้เสียหายอะ ครับ
พลอยที่เป็นแฟนสาวของในอีลูกชายเจ้าของบ้านอะ อ่า
ที่เขาอ้างว่าเป็นหลานดาราใช่ไหมคะ
บอกมีนามสกุลเหมือนกันแล้วก็
ทนายรณรงค์บอกชอบไปอ้างไปอ้างว่าเป็นหลานดารา
คุณแพทย์นับประพาออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่รู้จักเลยเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
พี่แพทเลยไม่รู้ว่าต้องฟ้องใครหรองง
คือตอนนี้พี่แพทย์เลยไม่รู้ว่าต้องฟ้องใครหรองง
เพราะว่าคนที่เป็นทนายท่านหนึ่งคนนั้นที่เขาออกมาพูด

จริงก่อนที่เขาจะออกสื่อจนมีชื่อเราไปอยู่ในข่าวแบบนี้

จนกลายเป็นแบบเราต้องมานั่งถามคนในครอบครัวว่า

สรุปคือฝั่งแพทย์คือไม่มีใครรู้จักเลย
นี่ค่ะก็ยืนยันว่าไม่รู้จักเลยจริงนะคะ
มีผู้ใช้อินสตาแกรมที่อ้างว่าเป็นพลอยแฟนสาวของในอีอะค่ะ
ระบุว่าเติ้ลไม่ได้ทำร้ายอะไรสามคนนั้น
ไม่ได้บังคับให้อมอย่างที่กล่าวหา
แต่ยังไงเราสิบเจ็ดคนก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์
อีกโพสต์บอกว่าพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเอง
พลอยพยายามห้ามเขาแล้วพลอยเป็นผู้หญิงจะไปห้ามอะไรได้มาก
พลอยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกัน
ไม่เปิดโอกาสให้ฝั่งพลอยได้พูดเลย
มีแฮชแท็กว่าข่าวเอาแต่โจมตี
คือพลอยก็ออกมาแก้ตัวให้กับเติ้ล

พลอยเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาด้วย

พลอยบอกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเป็นผู้หญิง

แล้วพอเห็นเพื่อนในกลุ่มมีพฤติกรรมขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่น่าจะกล้าไปอยู่ในกลุ่มอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ
แล้วสุดท้ายวันนี้พลอยก็โดนไปด้วยใช่ไหม